ก็วันนี้ก็ ก็คงมีเรื่องที่รัฐบาลให้ความสำคัญ
ก็คือเรื่องของ น้ำท่วมอุทธกภัย
นะนี่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า
บางทีนายกก็พูดออกไปว่า
ขั้นตอนในการดำเนินการมีอยู่สามขั้นตอนด้วยกันใช่ไหม
ก่อนเกิดภัยระหว่างเกิดภัย

ซึ่งตรงนี้รัฐบาลก็มีวงเงินที่สามารถจะใช้จ่ายได้จากเดิมที่มีการแก้ไข
กฎหมายไปของสตชนะที่สามารถใช้เงินงบกลาง
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะไปใช้ในช่วงช่วงที่ช่วงที่สาม
เนี่ยคือช่วงการฟื้นฟูเป็นหลักนะครับ

เพื่อแก้ปัญหาเร่งด่วนจากน้ำท่วมหรือจากอะไรก็แล้วแต่
แล้วถ้าไม่พอก็ขอไปที่รัฐบาลรัฐบาลก็จะให้ไปเป็นก้อนไปทำนองเนี้ย
เพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจด้วยว่าการใช้งบประมาณมันมีขั้นมีตอนของมันอยู่นะครับ
ไม่ใช่ว่าเออผมจะไม่ให้อะไรเลยมันคงไม่ใช่อย่างนั้นนะ

ในส่วนของการเตรียมการช่วยเหลือวันนี้เราก็ต้องมามองว่า
เออวันนี้มาตรการช่วยเหลือของกระทรวงการคลังก็มีหลายอย่างด้วยกันนะครับ
เรื่องการเยียวยาทั้งพืชผลทางการเกษตร ไร่นาเสียหายปศุสัตว์ประมงนะครับ
อันนี้มันมีขั้นตอนมีกฎหมายของเขาอยู่แล้วนะครับ
อันนี้ในส่วนของรัฐบาลนอกนอกจากตรงนี้แล้วก็มีในเรื่องของธกสเรื่องต่างๆเรื่องหนี้
เรื่องบรรเทาหนี้ดอกเบี้ยอะไรก็แล้วแต่ก็อยู่ในกฎิกาตัวนี้ทั้งหมดนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็กำลังสำรวจอยู่เร่งสำรวจอยู่นะครับในความเสียหายต่างเหล่านั้น
เพื่อเยียวยาตามหลักเกณฑ์ดังกล่าว
ในช่วงสามสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยหลังจากน้ำลดลงแล้วเนี่ย
เราก็ต้องหามาตรการเสริมนะไม่ว่าจะเป็นการ โครงการจะปลูกพืชน้ำน้อยต่าง
ขึ้นมาการรักษาระดับปริมาณพืชผลทางการเกษตร
ต้นทุนในเรื่องของเมล็ดพันธุ์พืช
ในเรื่องของการจัดหาแหล่งน้ำอะไรต่างเหล่านี้
อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องใช้เงินทั้งหมด
ที่พูดเมื่อกี้เนี่ยที่วงเงินที่รัฐบาลสามารถใช้จ่ายได้
ในเรื่องของการเยียวยาในเรื่องของการอะไรเหล่านี้

นี่คือเรื่องการใช้จ่ายงบประมาณเร่งด่วนในยอดนี้ที่มีอยู่นะครับ

ไม่ว่าจะภาคธุรกิจนะหรือ
แม้กระทั่งของคุณบินคุณเบิร์นอะไรก็ไปช่วยกันทำงาน
นั่นเป็นสิ่งที่ผมผมมีความสุขนะที่ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกับรัฐบาลนะครับ
วันนี้ก็จะมีการเปิดการบริจาคในค่ำวันนี้นะครับที่ช่องเก้า
เวลาประมาณสักสองทุ่มผมจะไปร่วมรับมอบนะ
เพื่อจะนำเงินเหล่านี้ มาสมทบทุนในเรื่องของการช่วยเหลือน้ำท่วม
อันนี้คือเราเอามาใช้เพื่อ เพื่อดูแลประชาชนเพิ่มเติมขึ้นนะครับ
นอกจากที่เราใช้สามารถใช้จ่ายได้ ตามกฎหมายแล้วเนี่ยนะ
บางอย่างเนี่ยมันไม่ได้ใช้ไม่ได้ไง
ก็ใช้เงินบริจาคมาเสริมให้เขานะ
ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ให้อะไรเลยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว นะ
แล้วเราก็เคยเผชิญสถานการณ์อย่างนี้มาหลายครั้งแล้วด้วย
ครั้งนี้อาจจะหนักหนาสาหัสหน่อยในบางพื้นที่บางจังหวัด
เพื่อใช้จ่ายวงเงินงบประมาณดังกล่าวที่ว่าปลดล็อกแล้วให้สามารถใช้ได้ถึง
ห้าหมื่นล้านบาทห้าหมื่นล้านบาทถ้ารวมวันนี้นะ
ขณะนี้ที่ประเมินคร่าวมาแล้วไม่ต่ำกว่า สองถึงสามหมื่นล้าน
ขณะนี้นะซึ่งก็ต้องทยอยดำเนินการต่อไป
ด้วยการสำรวจด้วยการตรวจข้อมูลตรวจสอบข้อมูล
เดินสำรวจด้วยด้วยใช้ดาวเทียมด้วยอะไรด้วยทั้งหมดอะ
นะมันมันไม่ใช่ใช้จ่ายง่ายง่ายนะครับ แต่ก็ ในช่วงนี้ก็ขอขอบคุณทุกคน
ที่สามารถจะทำให้ทุกคนสามารถที่จะบรรเทาความเดือดร้อนลงไปได้บ้าง
แต่หลังจากนี้แหละผมเป็นห่วงหลังจากนี้ไป
แล้วจะทำยังไงที่จะทำให้เขาเข้มแข็งได้นะครับ
รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องเหล่านี้นะครับ